อันนี้ก็ยิงเหมือนกันค่ะเป็นลูกเขยในยิงแม่ยาย
แต่จริงลูกเขยคนนี้เขาไม่ได้มีเรื่องกับแม่ยายเลยนะ
คุณคิดดูสิลูกเขยนี่เขาเป็นอดีตอศค่ะ

เดี๋ยวดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่พยายามปิดล้อมจับกลุ่มนะคะ

ค่ะ ขออนุญาตนะพี่ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจภูทรหนองฉางเนี่ยนะคะ
เขาก็ต้องสนที่กำลังกันกับอศ.
เจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนไปปิดล้อมบ้านพักข้าราชการ
เนี่ยปิดล้อมกันข้ามคืนข้อนคืนเนี่ยสองชั่วโมงกว่าค่ะ

นี่คือนายฉลวยกันเจียกจรค่ะอายุหกสิบสี่ปีแล้ว
เขาเป็นอดีตอาสารักษาดินแดนหนองฉางค่ะ
ไปเอาอาวุธสงครามมาแล้วก็มายิงถล่มบ้านแม่ยาย
ตัวแม่ยายอายุจะแปดสิบแล้ว
ยายทองสายสารสุวรรณเนี่ยนะคะได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่เนี่ยจะเจรจาแต่ว่าตัวอดีตอศคนนี้

เจ้าหน้าที่ก็ตะโกนเรียกจะเกลี้ยกล่อม
สุดท้ายเขายอมเดินออกมานะแล้วให้เจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัว
แต่เจ้าหน้าที่ก็บอกไหนปืนปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหน

นี่ตอนเอาตัวออกมาท่าทางเขาก็มึนเมานะ

ก่อนจะเกิดเหตุการณ์นี้สองทุ่มตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิง
ก็คือนางทองสายนี่แหละได้รับบาดเจ็บอยู่โดนยิงที่
เท้าซ้าย คือไม่ได้บาดเจ็บหนักนะแต่โดนยิงตรงเท้าซ้ายเลือดเนี่ยนองเต็มพื้นเลยฮะ เท้าซ้าย
ใช่แล้วคนที่ยิงเนี่ยลูกเขยฉันเองจ้ะตำรวจก็ไปพยายามจับกลุ่มตัว
ทีนี้พอถามลูกเขยที่เป็นอดีตอศเนี่ยเขาบอกว่าโมโหที่ยิงค่ะ
ตอนแรกที่ทะเลาะกันไม่ได้ทะเลาะกันกับแม่ยายนะ
ทะเลาะกันกับคนชื่อเจดเป็นคนในบ้านแล้วเจดเนี่ยเขาไปหยิบปืนที่รถมายิงผม
ผมก็โมโหสิกลับไปบ้านอ้าวเจออศที่กำลังจะปิดประตูที่ว่าการอำเภอไง
คือตอนแรกจะกลับบ้านพักแล้วนะ เออตอนแรกถูกหยามแล้วนะ ใช่
อ้าวเขามีปืนผมหนีกลับบ้านพักสักพักหนึ่งคิดไปคิดมา
ไม่ได้ต้องไปชำระแค้นหน่อยเอาปืนมาขู่กันแบบนี้
กูก็มือมีปืนแล้ววะก็เลยไปขโมยที่คลังเก็บอาวุธเลยคุณ
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยพอก่อเหตุเสร็จเอาปืนไปซ่อนไง
เอาปืนไปซ่อนไว้ตรงศาลทางเข้าวัดตั้งใจว่าเดี๋ยวตอนเช้าจะเอาปืนไปคืน
จะมอบตัวแต่แหมโดนตำรวจมาปิดล้อมมากดดันก่อนนะ
กระสุนเอาไปสามสิบนัด
เดี๋ยวลองฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
เพราะสาเหตุอะไรถึงอย่างนี้
ฮะ เป็นเพราะอะไรสาเหตุ ก็โมโหครับ
เขาเขาจะไปเอาปืนที่รถมายิงผมก่อน

คนที่บ้านที่ว่าหัวโนอะไรใช่ไหมไม่รู้จะไปเอาปืนที่ไหนไงก็คิดไปคิดมาเอ๊ะ จะทำไงดีทำไมทำอย่างนี้

ไม่เกี่ยวแฟนเขาแยกกันเลิกกันแล้ว

โอ้ทีนี้มันก็วุ่นวายไปหมดเลยค่ะ
ซึ่งเขาก่อนที่จะนำตัวอดีตอศคนนี้ไปสอบปากคำนะ
เขาก้มกราบขอโทษประหลัดอำเภอหนองฉางเลย
เพราะอะไรล่ะประหลัดคือดูแลอศทั้งหมดใช่ไหม

มึงเอาปืนไปก่อเหตุทำไมนะ
และอย่างคือประหลัดต้องมาเจรจาอยู่นาน

กว่าที่ผู้ต้องหาจะเข้ามอบตัว

เออทีนี้ค่ะตำรวจก็นำตัวอดีตอศคนนี้ไปชี้
ไหนที่บอกว่าเอาปืนไปทิ้งไว้ตรงศาลทางเข้าวัดใช่ไหม
พอไปตรวจสอบดูก็เจอจริงคุณผู้ชม
แล้วที่อาวุธปืนยังมีกระสุนคารังเพลิงนัดหนึ่งอยู่เลยนะคะ

ก็ทีนี้เมื่อคืนนี้ก็ไปสอบสวนทั้งคืนละคุณ
กระทั่งเช้านี้คุณต้องเอาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ

คือเนี่ยพอเอาไปทำแผนที่บ้านแม่ยายเนี่ยนะคะ

ปรากฏว่าไปเจอกระสุนตกอยู่หลายนัด
มันมีจุดที่ยิงแล้วแล้วก็จุดที่มันหล่นมาจากปืนด้วยนะ
นี่แหละเขาก็ยอมรับว่าเขาแค้นเขาแค้นเจดเป็นญาติของเมีย

และที่ลงมือก่อเหตุเพราะว่าเจดจะมาทำร้ายผมก่อน
และอีกอย่างหนึ่งคือเขาเมาดื่มเหล้าจนเมาค่ะ
ทีนี้ก็โดนตั้งข้อหาแหละทั้งเรื่องพยายามฆ่า
บุกรุกสถานที่ราชการลักทรัพย์ยามวิการ
ก็ต้องเอาตัวไปฝากขังนะคะ ใช่แล้วก็ตำรวจก็สอบปากคำเขาอีกนะ
เอาปืนมาแล้วยังไงต่อเขาบอกเขามานั่งอยู่ตรงเพลิงพัก
ใกล้บ้านแม่ยายนะคุณ แล้วก็กราดยิงเข้าไปเลย ค่ะ เออ
ไม่รู้ยิงกี่นัดแหละแต่กราดยิงเข้าไปในบ้านเลยคุณ ใช่
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยพบกระสุนตกอยู่หลายจุดนะฮะ
ทั้งที่มียิงแล้วแล้วกระสุนที่มันหล่นลงมาจากปืนเฉยนะคุณ
โอ้โหอาศัยแบบวิธีการกราดยิงเลย
แต่อันนี้มันต้องไปตั้งกรรมการสอบนะว่าในคลังอาวุธของทางอศ.

มันมีวิธีการที่จะรักษาความปลอดภัยยังไง

เพราะว่าคนที่ก่อเหตุเขาปลดเกษียณมาแล้วสามปี